จากการมรณภาพของหลวงพ่อสุดใจเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านตาดที่อุดรธานี
ตอนนี้ก็มีการชนสูตรไปพบเขม่าวควันในหลอดลม
ซึ่งคาดว่าเกิดจากการสำลักควันแต่ยังไม่ทราบว่าเกิดจากการลอบวางเพลิงหรือไม่ครับ
เป็นเหตุการณ์เพลิงไหม้นะฮะในกุฏิของท่านในช่วงบ่ายของวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมครับ
ก็ไฟไหม้กุฏิไม้ยกสูงของพระอาจารย์สุดใจทันตมโนหรือว่าหลวงพ่อสุดใจเจ้าอาวาสวัดเกศรศิลคุณ
หรือว่าวัดป่าบ้านตาดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ
จากการตรวจสอบพบว่าไฟได้ไหม้จากด้านหน้าของกุฏิแล้วก็ลามไปในส่วนของห้องนอน
หลังจากนั้นหลวงพ่อเองก็ท่านกำลังจำวัดอยู่ในกุฏิ
พระลูกวัดเองพยายามเข้าไปช่วยแต่ไม่สามารถเข้าไปได้เนื่องจากว่า
กลุ่มควันไฟนั้นโหมไหม้อย่างหนักทีเดียว ทางด้านของพระสิทธิชัยสุขิโตอายุ สี่สิบ ปี
เป็นพระลูกวัดก็บอกว่าหลังจากเพลิงไหม้เนี่ย
พระลูกวัดก็ต่างเข้าไปช่วยกันดับไฟนะครับโดยพยายามปีนเข้าไปที่บริเวณด้านหน้าต่าง
จากไฟลุกไหม้ที่บริเวณบันไดด้านหน้าเข้าไปด้านหน้าไม่ได้
ขณะที่ปีนหน้าต่างเข้าไปก็พบว่าหลวงพ่อท่านนั่งขัดสมาธิอยู่ที่ข้างเตียง
หันหน้าไปทางหน้าต่างครับพระและเนรก็พยายามเอาน้ำไปสาดเพื่อดับไฟ
บุกเข้าไปช่วยเหลือถึงสองครั้งแต่ก็เข้าไม่ได้
จนกระทั่งสักพักเนี่ยรถดับเพลิงไปถึงก็ช่วยฉีดน้ำสกัดเพลิง
จนสามารถไปอุ้มหลวงพ่อออกมาจากกุฏิได้นะฮะ
ขณะที่ถึงไปถึงตัวท่านเองก็พบว่าท่านเองล้มฟุบไปแล้ว
ตามร่างกายมีบาดแผลถูกไฟลวกอาการสาหัสทีเดียวครับ
ครั้งสุดท้ายเนี่ยดับเพลิงมาเนี่ยขี่นะได้ขึ้นไปท่านไม่นั่งแล้วท่านแข็งลงเงี้ยแหละตัวท่านเนี่ยจะจะจะแข็งจะจะจะจะเกรียมน่ะ เออ ใช่ ฟันท่าน อะท่านอย่างเงี้ยฟันท่านเนี่ยแบบแบบแย้ฟันอย่างเงี้ยแล้วก็ลมลม ควันควัน ควัน ควัน ควัน
หลอดลมของหลวงพ่อนะฮะแต่ว่าไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกาย
ส่วนสาเหตุยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นอุบัติเหตุ
ไหม้เองหรือว่าการถูกลอบวางเพลิง
ที่นั้นยังเร่งเก็บหลักฐานเพื่อสอบสวนหาสาเหตุนะครับว่า
เนื่องจากว่าท่านหลวงพ่อเองเนี่ยมรณภาพในลักษณะของผิดธรรมชาติ
หมายถึงว่าท่านไม่ได้มรณภาพจากอาการบาดเจ็บป่วยทั่วไป
แต่ว่าเป็นการมรณภาพจากเพลิงไหม้ซึ่งยังไม่แน่ใจว่าเป็นการลอบวางเพลิงหรือเปล่า
ตำรวจตั้งประเด็นไว้กว้างก่อนจะมีการเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำทั้งหมดนะครับ
พร้อมทั้งจะนำภาพจากกล้องวงจรปิดที่อยู่รอบกุฏินะฮะมาด้วย
แล้วก็ห้ามบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่นะฮะ
แล้วก็มีการจัดเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เนื่องจากว่าในกุฏิของท่านตอนนี้ยังมีของมีค่ามากมายทั้งเงินสดและทองคำ
ซึ่งเป็นปัจจัยที่ลูกศิษย์ถวายสมทบทุนในการสร้างเจดีหลวงตาหลวงตามหาบัว

สำหรับสรีระสังขารของหลวงพ่อสุดใจครับ
วัดได้นำกลับมาประกอบพิธีที่สาราใหญ่ของวัดป่าบ้านตาด
ก็มีประชาชนลูกศิษย์เดินทางไปกราบไหว้กันเยอะแยะมากมาย
ทุกคนก็ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยเข้าแถวห่างกันหนึ่งเมตร
แล้วก็มีการตรวจวัดอุณหภูมิรวมทั้งล้างมือกันด้วยเจลแอลกอฮอล์ด้วยครับ
ส่วนที่ลานข้าวเปลือกบริเวณฝั่งทิศใต้ของสาลาใหญ่ครับ
ศิษย์แล้วก็พระเถระได้ช่วยกันก่อสร้างจิตกาธานชั่วคราวเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็มีการยกระดับจิตกาธานให้สูงจากพื้นหนึ่งเมตร
เตาทำด้วยเหล็กล้อมด้วยอิดประสานสีทองครับ
ซึ่งจะมีพิธีพระราชทานเพลิงสรีระสังขารของพระอาจารย์สุดใจทันตมโนในเวลา สิบหกนาฬิกานะครับของวันนี้
ส่วนกรณีที่มีญาติโยมสงสัยว่าทำไมถึงรีบทำพิธีชาปนกิจหลวงพ่อสุดใจ
ทำไมไม่ตั้งสวดหลายวันเหมือนคราวหลวงตามหาบัว
พระราชสารโกศลชี้แจงว่าเป็นเพราะช่วงนี้เป็นการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ไม่อยากให้คนไปรวมตัวกันจำนวนมาก
จึงต้องการจะรีบประกอบพิธีเพื่อป้องกันการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ด้วย
นะแต่ว่าทิ้งท้ายนิดเดียวแล้วกันเพราะว่าหลายคนคงอยากจะถามเรื่องตัวเลขของท่าน
ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ท่านเองเนี่ยเกิดในวันที่สิบสี่ตุลาคม
สิริอายุรวมได้สี่สิบหกปีกับสี่สิบแปดพันศา
ทิ้งท้ายตัวเลขไว้หน่อยเผื่อให้ลูกศิษย์เอาไป

แต่ว่าเรื่องของคดีก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าเป็นการวางเพลิงหรือเปล่า